สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะบ้านเรายังคงต้องเผชิญกับฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง
และคาดว่าจะตกลากยาวตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ
เนื่องจากอิทธิพลของร่องมรสุมนะคะสีแดงนี่เลย
ที่พาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมา
ภาคเหนือตอนบนลาวและเวียดนามค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังคงมีมรสุมฝนประจำฤดู

ทั้งสองฝั่งพัดปกคลุมอย่างต่อเนื่อง

จะทำให้ภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก
ต้องระวังฝนตกมากเป็นพิเศษค่ะ
ที่ต้องระวังน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำท่วมฉับพลันกันด้วยค่ะ
ส่วนสถานการณ์พื้นที่ริมน้ำในจังหวัดตาก
ยังคงน่าเป็นห่วงโดยเฉพาะในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะ
ที่จะมีฝนตกเฉลี่ยร้อยละแปดสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่นะคะ
มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้ค่ะโดยเฉพาะในวันนี้ค่ะ
ที่ฝนเนี่ยจะตก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เห็นเลยเพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษค่ะ
ในขณะที่ประเทศไทยของเรามีฝนตกมากแบบนี้นะคะ
บริเวณริมทะเลก็น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันค่ะ
อย่างที่เห็นแบบนี้นะคะจะเป็นสีฟ้าเข้มนะคะ
เพราะว่าคลื่นฝั่งอันดามันตอนบนจะสูงมากกว่าสามเมตร
เพราะฉะนั้นในระยะนี้เรือเล็กต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ

ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศญี่ปุ่น
ที่ตอนนี้มีการแข่งขันกีฬาโตเกียวโอลิมปิกค่ะ

คาดว่าจะพัดขึ้นฝั่งของประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ส่งผลให้มีฝนตกหนักในกรุงโตเกียวได้ค่ะ